สวัสดีครับคุณก๊อฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ไม่เหนือความคาดหมายอย่างที่คุณก๊อฟบอก
ก่อนไฟจะร้อนถึงมือเนี่ย
วันนี้มีหัวข่าวสำคัญคือเด้งผู้การระยองเข้ากรุ

ข่าวตามมาตอนค่ำ
เป็นสูตรสำเร็จเลยครับที่ว่าไม่เหนือความคาดหมาย
เพราะว่าคนที่อยู่กับข่าวมาเนี่ย เราจะรู้เลยว่าพอเจอสถานการณ์
อย่างนี้ การแก้สถานการณ์แบบนี้มันดูทางกันออก
มันเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไม่ใช่แก้ปัญหาถาวร
เพราะว่าอย่างที่คุณก๊อฟบอกพอเรื่องเงียบตำรวจที่ถูกย้ายก็กลับเข้าไปสู่
กลับมาตำแหน่งหลักเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าประชาชนไม่รู้
แต่ว่าวงการตำรวจเนี่ยเขารู้กัน ฉะนั้นพอเป็นแบบนี้การแก้ปัญหาเรื่องสวยบ่อน
มันทำไม่ได้หรอกครับ ตำรวจที่มีหน้าที่กับรับผลประโยชน์จากบ่อนเนี่ย
เมื่อมีโอกาสเขาก็จะได้ผลประโยชน์ก้อนใหญ่ จากการหลิวตาให้เปิดบ่อน
เขาก็เอาตรงนั้นไว้ก่อน วันใดวันหนึ่งดวงซวยเกิดเรื่อง
อย่างมากก็ถูกย้ายออกจากพื้นที่ ย้ายออกไปสักพัก
แต่ว่าผลประโยชน์ที่มันตักตวงไว้เนี่ยมันคุ้ม
ตำรวจเหล่านี้เขาจะรู้กันครับว่าสุดท้ายเนี่ยนายไม่เอาถึงตายหรอก
เพราะว่าเวลาได้สวยมาเขาก็ส่งกันเป็นทอด
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้พื้นที่ไหนที่ที่เปิดบ่อนได้
มีคนกล้าเปิดบ่อน ตำรวจก็กล้าเสี่ยงหลิวตาให้เขาเปิดบ่อน
มันก็เกิดสภาวะ ลิงหลอกเจ้าอย่างนี้กันมาทุกยุคทุกสมัย
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันไม่คุ้มกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
เพราะคราวที่แล้วเนี่ยทุกครั้งที่ผ่านมาเวลามีบ่อนในพื้นที่
ก็ชาวบ้านเขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
แต่ว่าคราวนี้คนเดือดร้อน เพราะว่ามันเป็นต้นต่อของการ
ต่อของการแพร่ระบาด ฉะนั้นการลงโทษกันแบบพอเป็นพิธีแบบนี้
ประชาชนเขารู้ทันหมด นายกรัฐมนตรีในฐานะที่กำกับดูแล
สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยตัวเอง ท่านต้องแสดงความชัดเจน
ให้มากกว่าที่เป็นอยู่ ที่ท่านบอกว่ามีเห็นหัวข่าววันนี้เนี่ย
จะลากคอเจ้าของเนี่ยที่จริงแล้วในทิศทางข่าว
ไม่ต้องไปหาหรอกครับว่าเจ้าของเป็นใคร ถ้าจะเอากันจริงเนี่ย
ที่ระยองออกมาโจงครึ่มเลยครับ ว่าเจ้าของบ่อนคนนี้เป็นใคร
เจ้าของบ่อนคนนี้เป็นพ่อของคณะทำงานคนหนึ่งที่ทำงานอยู่กับรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ที่มีข่าวว่าติดโควิดเข้าไปด้วยแล้วไม่รู้จะลามเข้าไปในสภามากน้อยแค่ไหน
เจ้าของบ่อนคนนี้เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นหลงจู้มีชื่อมีอะไรต่ออะไรเสร็จเลยครับ
ดูรายงานในหนังสือพิมพ์เขาบอกคนที่รู้จักหลงจู้
เขาจะรู้ว่าคนนี้เป็นนุ่มใหญ่ใจนักเลงร่ำรวยระดับพันล้าน
ที่เคยถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำต้องออกมาร่วมจัดงานวันเกิดด้วย
หลงจู้ลายนี้จัดว่าเป็นที่รู้จักในแวดวงศรีกากี
ตั้งแต่ระดับจังหวัดระยองไปจนถึงระดับประเทศ
ในรายงานนี้ก็บอกว่าอิทธิพลบารมีหลงจู้มีมากถึงจะแผ่ขยายบ่อน
พัทยาชนบุรี ครั้งหนึ่งถึงกับลงทุนจ้างม็อบ
จากบางปะกงมากดดันผู้บังคับการชลบุรี เพื่อให้ไฟเขียวเปิดตัวบ่อนในเมืองพัทยา
แล้วเตรียมการที่จะมาตั้งตู้ม้าตู้สล็อต ในเมืองพัทยาชนบุรีอีกด้วย
นี่เห็นไหมครับแล้วถ้านายกอยากรู้ว่าบ่อนอยู่ตรงไหน
พิมพ์เข้าว่าพิมพ์คำว่าบ่อนระยอง มันจะปักหมุดให้เลยครับ
บ้านเจ้าของบ่อนอยู่ตรงไหนพิมพ์คำว่าบ้านเจ้าของบ่อนระยอง
มีรั้วใหญ่ล้วมรอบขอบชิดยังไงมีหมด ฉะนั้นเรื่องแบบนี้เนี่ย
ถ้านายกสนใจไม่ต้องไปค้นหาที่ไหนมันมีหมดข้อมูล
มันขึ้นอยู่กับว่าจะเอาจริงกับคนพวกนี้ไหม
มันจะล้างบางให้สิ้นซากอย่างที่นายกว่าไหมขึ้นอยู่กับตรงนั้น
นั่นคือที่ระยอง อีกมุมอีกด้านหนึ่งที่ควรจะให้ความสนใจ
ก็คือการเช็คบิน กับตำรวจที่เกี่ยวข้อง
ขนคนต่างด้าวมาจากเมืองกาล แล้ว
มาส่งที่สมุทรสาครแล้วก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ขึ้นมา
วันนี้ก็มีข่าวว่ายื่นฟันผู้บังคับการกาญจนบุรีกับพวก
เหี่ยวขนกระบวนการค้าแรงงานเถื่อน
ผู้สื่อข่าวรายงานเรื่องนี้ว่าคนที่ไป ร้องเรื่องนี้คืออัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมเครือข่ายเหยื่ออาชญากรรมนั่นแหละ
เมื่อวานนี้ไปที่กองบังคับการป้องกันปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบ
เข้าพบผู้บังคับการแจ้งความร้องทุกข์

ร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีตำรวจสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ฐานเป็นการละเว้นปฏิบัติหน้าที่
ก็คือว่ารับสินบน ขบวนการลักลอบนำเข้าแรงงานต่างด้าวจากกาญจนบุรี มาที่สมุทรสาคร
คุณอาชิริยะบอกว่า มาเปิดโปรงรายชื่อตำรวจและฝ่ายปกครองสิบคน
มีตั้งแต่ระดับล่างถึงระดับสูง
ซึ่งเป็นกระบวนการยาวนานกว่าหนึ่งปี
โดยจะมีนายหน้าจากฝั่งไทยนี่จะมีนายหน้าจากฝั่งไทย
และก็ฝั่งเมียนมานำแรงงานต่างด้าวเข้ามาช่องทางธรรมชาติ
ข้อมูลที่คุณอัจฉริยะเก็บมาได้ก็
ตรงกันกับที่เคยรายงานก็คือว่าหัวละหมื่นหนึ่งถึงหมื่นห้า
แล้วเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย แรงงานต่างด้าวเหล่านี้จะต้องจ่ายรายเดือน
ให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่อีกห้าร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทพันบาท
แล้วแต่กรณีฉะนั้นคุณอัจฉริยะบอกว่า
ล็อตแรกเนี่ยจะดำเนินการเอาผิด กับผู้การตำรวจภูธรจังหวัด
กาญจนบุรีกับพวกรวมสิบรายก่อน แล้วหลังจากนั้นล็อตต่อไป
จะแจ้งความเพิ่มเติมอีกอันนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่
นายกเคยลั่นวาจาออกไว้ว่าจะกวาดล้างให้สิ้นซาก
ข้อมูลเหล่านี้ คุณอัจฉริยะบอกว่าพร้อม ถ้านายกสนใจว่า
ตำรวจคนไหนบ้างที่เกี่ยวข้องรับเงินกันมายังไงยังไง
เขามีข้อมูลหมดวันนี้คุณอัจฉริยะชี้เป้า
เบื้องต้นให้แล้วสำคัญว่าจะกวาดล้างกันจริงหรือเปล่า
เท่านั้นเอง สำคัญว่าจะลูบหน้าปากจมูกกันต่อไปหรือไม่
นี่คือคำถามถึงนายกรัฐมนตรีวันนี้ครับ
คุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ ครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ
นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งประเด็นที่เรายังคงตามกันต่อแล้วก็
ต้องตอบคำถามสังคมให้กระจ่างให้ได้นะครับ ใช่ค่ะ